สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ
โปรดกีฬาจักรยานแล้วก็ส่งจักรยานเป็นประจำทุกวันนะครับ
พระองค์มีพระราชดำริที่จะได้เห็นประชาชนชาวไทย
มาออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง
ดังนั้นนะครับติดตามได้จากรายงานครับ

ทรงเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนในเรื่องการออกกำลังกาย
โดยเฉพาะกิจกรรมที่ทรงชื่นชอบก็คือการทรงจักรยาน
พระราชประวัติที่ได้รับการบอกเล่าโดยพลตรีสำเริงชายง
ปรมาจารย์ผู้ถวายการฝึกสอนฟุตบอลแด่พระองค์
ผู้ที่มีโอกาสเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาท
และได้โดยเสด็จพระราชดำเนินในช่วงที่ทรงเข้าศึกษา
ที่โรงเรียนในร้อยดันทรูนประเทศออสเตรเลีย
จากกีฬาฟุตบอลที่พระองค์ทรงโปรดแล้ว
ยังชื่นชอบการทรงจักรยานในช่วงเวลาเย็น
ซึ่งเคยรับสั่งไว้ว่าการทรงจักรยาน
ทำให้มีพระวรกายที่แข็งแรง

ทรงสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้คนไทยได้ร่วมกันแสดงออก
ถึงพลังแห่งความจงรักภักดีต่อพ่อของแผ่นดิน

ในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อไบท์ฟอร์แดด

เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชชนก
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพัน
และกิจกรรมไบท์ฟอร์มัมปั่นเพื่อแม่

เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพัน
โดยมีพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ทรงร่วมกิจกรรม
พร้อมด้วยประสบนิกรทั้งในและต่างประเทศ
ผนึกกำลังกันพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองและสีฟ้า
ปั่นจักรยานจนได้รับการยกย่องจากกิเนสบุ๊ก

พระองค์ทรงจักรยานนำขบวนประสบนิกร
ผู้เข้าร่วมเฉลิมพระเกียรติในกิจกรรมไบท์อุ่นไอรัก
เสด็จพระราชดำเนินไปตามเส้นทางพระลานพระราชวังดุสิต
ถึงสวนสุขภาพรัฐโพระยะทาง สามสิบเก้า กิโลเมตร
นับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ได้ผนึกกำลังคนไทย
ทั้งในและต่างประเทศ ให้มาออกกำลังกายร่วมกัน
ในเส้นทางโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในรัชกาลที่เก้า
ทรงจักรยานของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบนั้น
นำมาซึ่งความสนใจและความนิยมในกีฬาจักรยานของประสบนิกร
เนื่องจากเป็นกีฬาที่เล่นได้ง่ายและทำให้ร่างกายแข็งแรง
ด้วยพระปริชาสามารถของพระองค์ด้านจักรยานที่เป็นเลิศ
และด้วยพระวิริยอุตสาหะที่ทรงฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่อง
พระองค์จึงทรงจักรยานได้เป็นระยะทางไกลและทรงทำความเร็วได้ดี
ทรงมีพระอัจฉริยภาพ สูง ในเรื่องของความเร็วก็ดี
เรื่องของ ลักษณะ หรือพระอริยบทต่างๆที่พระองค์ทรงจักรยาน
เรื่องของเวลาในการส่งจักรยาน ก็ทำเวลาได้ดี ในการปั่น
ซึ่งเทียบกับคน ที่ มีอายุ ในระดับพระองค์เนี่ย ก็หายาก

มีพระเมตตาต่อสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ
ในการแข่งขันจักรยานรายการสำคัญของประเทศไทยอยู่เสมอ
นับเป็นการพระราชทานขวัญและกำลังใจแก่นักกีฬาปั่นจักรยาน
ทำให้เกิดนักกีฬาที่มีชื่อเสียงของประเทศ
เพียงเท่านั้นพระองค์ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ
กับสมาคมกีฬาจักรยานสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
ด้วยเคยทรงดำรงตำแหน่งนายกกิติมศักดิ์
เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด
ในในสามกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ย
หรือแม้กระทั่งอุ่นไอรักเนี่ย
นะครับ อันนั้นก็เป็น สิ่งที่ประชาชน
ได้ได้ชื่นชมพระบารมี
ในระหว่างที่ทรงจักรยานตลอดเส้นทาง
ตอนที่ทรงจักรยานอุ่นไอรักเนี่ย

อย่างจะหา พระมหากษัตริย์ ใน ทั่วโลกเนี่ย
เทียบเท่าพระองค์ ค่อนข้างยาก
พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบมีได้เพียงทรงจักรยาน
เพียงแค่ช่วงเวลาจัดกิจกรรมเท่านั้น
แต่พระองค์ทรงจักรยานเป็นประจำ
โดยครั้งหนึ่งพระองค์ทรงเคยมีพระราชดำรัฐกับสื่อมวลชน
และกล่าวไว้ในบันทึกในช่วงเวลาที่พระองค์
ใกล้สำเร็จการศึกษาจากประเทศออสเตรเลียว่า
การเป็นกษัตริย์ต้องทำได้ทุกอย่าง
ต้องมีความแข็งแรงให้ประชาชนได้เห็น
จากพระราชดำรัฐดังกล่าวแสดงให้เห็นว่า
พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการกีฬาเป็นอย่างยิ่ง
เป็นแบบอย่างให้ประชาชนชาวไทยหันมาเล่นกีฬา

อันเป็นการสร้างรากฐานที่สำคัญ
พระองค์ทรงห่วงใยในสุขภาพ
ของประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า